ถ้าใครติดตามผมนะครับก็จะเห็นว่าชื่อผมถูกโยง บ่อยมาก
ก็เพราะผมชื่อตู่นะครับแล้วก็ผมก็เป็นการเรียกว่าแซวชื่อตัวเองดีกว่ารอบนี้ครับผม
มีแบบบ่อยขนาดไหนที่แบบพอเรื่องตู่ตู่ปุ๊บจะต้องมาหาพี่ตู่ตลอด
ทุกครั้งอะครับ ทุกครั้งครับ ครับผม ชินไหมก็ไม่ชินนะครับ ไม่ชินครับ
คือการที่คนจะจำว่าตู่ภพบทรอาจจะน้อยกว่าทุกตู่เลยที่ผ่านมาทั้งตู่นันทิดาทั้งตู่นพพลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่เราโพสต์แคปชั่นวันนั้นมันคือยังไงครับ
รู้สึกยังไงให้ตอนนั้นแบบต้องเล่นมุกนี้แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้ครับอาจจะอาจจะแบบ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ที่จะมาแซวมากกว่าผมว่าครับ
มีเพื่อนเพื่อน inbox มาแซวเยอะไหมฮะ มี
มีบ้างครับมีบ้างครับมีคนรีทวิตเยอะด้วยแล้วก็จริงมันมีแบบมีโพสต์ที่ที่ผมไปเห็นแล้วแบบคนมาทะเลาะกันเรื่องนี้
ทำให้ให้รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ เหมือนแบบว่าในช่วงนี้แทนที่จะมาทะเลาะกันจริงๆเราไม่น่าจะไปจุดตรงนี้ให้เขามาทะเลาะกัน
น่าจะให้เขาแบบไปให้กำลังใจคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่า
ไม่หรอกครับไม่ครับ วันนั้นที่โพสต์คืออันนี้เป็นโพสต์ที่แบบตั้ง

ครับผม แต่ว่ามันอาจจะโยงเหตุบ้านการเมืองนิดหน่อย ก็มันก็เอ่อ
มันก็มีเหตุอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับครับ
ได้ได้รับผล
ครับตรงนี้ครับได้พี่มาสัมภาษณ์กันเยอะขนาดนี้ครับ

มีคนที่ที่ขำก็มีมีคนที่ที่ไม่ชอบก็มีมีคนที่ชอบก็มีครับ มีโอกาสได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมฮะ

ก็ ไม่ไม่ค่อยจริง ๆ แล้วพอพอเขียนไปแล้วก็รู้สึกว่าเอออย่างที่บอกครับรู้สึกไม่ค่อยดีว่าแบบ มันกลายเป็นเราเปิดพื้นที่ให้คนเขามาทะเลาะกันนะครับ
มัคคีกัน กลายเป็นงานเข้าเหมือนกันครับ
อาจจะไม่ใช่เข้ากับผมอย่างเดียวแต่มันทำให้หลายคนต้องมาทะเลาะกัน

คนที่อาจจะตี ผิดไปจาก ตีความไปอีกเรื่องหนึ่งว่า

เอาเป็นว่าจริงแล้วผมบอกอะไรคนก็ตีความในแบบที่ตัวเองเข้าใจอยู่ดี
ก็เอาเป็นว่าถ้ามันทำให้ใครลำบากใจก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม อ่า

แต่ว่าในช่วงนี้เปลี่ยนเป็นท่าแบบเป็นไหว้แล้วกันไหว้

ผมก็ไม่ได้แจกอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วครับผม

น่าจะแกล้งผมมากกว่าครับครับ.

พี่ๆนักข่าวมาถึงปุ๊บก็ขอแล้วเหมือนกันครับผม ครับ

ขอบคุณนะครับ ว่าเรา